ได้เวลาเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณแล้ว
คุณผู้ชมครับข่าวแรกนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่สเปน
เพราะว่าจะไปดูมหากรรมโทรศัพท์มือถือ
ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
มาเปิดตัวแบบที่ใช้วิธีการเปิดตัวที่โอ้โหทันสมัย
แล้วก็คาดคิดไม่ถึงจริงว่าเขาจะใช้วิธีแต่ละแบบนั้น

เอาล่ะเป็นอย่างไรนั้นเราพาคุณผู้ชมไปที่สเปนกันเลย
ไปดูมหากรรมโทรศัพท์มือถือใหญ่ระดับโลกนี้ครับ
ที่เมืองบาเซโลน่าประเทศสเปน
ก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนในฮอ
หลังจากที่ทุกคนเพิ่งรับชมวิดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้ทดลองดูภาพแบบเสมือนจริง

ร่วมกันผลิตเนื้อหาข้อมูลข่าวสารความบันเทิง
โดยทั้งสองมองว่าอนาคตของสมาร์ทโฟน
โดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์ราคาแพงค่ะ
ซึ่งมาพร้อมกับการดีไซน์ที่ไม่ค่อยแตกต่างไปจากเดิมมากนัก
รองรับความจุข้อมูลเครื่องเพิ่มขึ้นได้
แถมยังกันน้ำกันฝุ่น และแบตเตอรี่อึดขึ้นกว่าเดิมค่ะ
คุณสมบัติกันน้ำได้นี่เองนะคะ
สหรัฐอเมริกา จัดคลิปวิดีโอรีวิวสุดเกรียน
ด้วยการแกะกล่องทดลองความสามารถระบบกันน้ำ
แบบถ่ายทอดสดจากใต้น้ำ
ซึ่งสามารถกันน้ำได้ลึกถึงหนึ่งเมตรครึ่ง
อยู่ได้นานถึง สามสิบ นาที
ที่มาพร้อมกับกล้องหลัง สอง ตัว
ให้มุมมองทั้งกว้างและชัดขึ้น
แถมตัวเครื่องผลิตด้วยโลหะแบบชิ้นเดียว
ถ้าโดยทั่วไปจะถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยฝาหลัง

เพียงแค่สไลด์ออกจากตัวเครื่องได้เลย
แต่เจ้าแว่นตาตัวนี้ไม่ต้องนำสมาร์ทโฟนมาใส่ที่เครื่อง

จำหน่ายในราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาท
ที่ล้วนแล้วแต่การันตีว่า
ได้อย่างสบายไม่มีสะดุดค่ะ

มีเทคโนโลยีที่เป็นไฮไลท์โดดเด่นมากมาย

สร้างเงินสะพัดภายในงานได้กว่า สี่ร้อยหกสิบ ล้านยูโร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โอ้โหทันสมัยจริงเลยนะครับ